แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาทางเฟซหน่อยครับ
เพื่อเป็นการยกย่องวีรบุรุษถ้ำหลวง

กันเข้ามาในรายการก็สามารถส่งมาได้นะครับ

จ่าเอกสมานกุนันหรือว่าจ่าแซมนะครับ
ที่บ้านเกิดที่วัดหนอง

เมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนวันที่ห้าแล้วนะครับ
โดยมีผู้มาร่วมงานจำนวนมากครับ
โดยที่วัดบ้านหนองคูตำบลเมืองหงษ
อำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด

เป็นประธานในงานสวดพระอภิษฐรรมศพจ่าเอกสมานกุนัน

ฮีโร่แห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เป็นคืนวันที่ห้าแล้วก็จะมี
พิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ

พันเอกพานุวัฒน์อินทนินและคณะ

อธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์

อบเงินช่วยเหลือครอบครัวจากคณะบุคคลต่าง

โดยนายวิชัยกุนันพ่อของจ่าแซมเปิดเผย
ว่าภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก
เพราะว่าเป็นคนที่มีความอดทน

ทุกคนนั้นสามารถกลับออกมาจากถ้ำหลวง

ตัวเองนั้นไม่ไม่ยอมว่า

ชีวิตของตัวเอง ลูกคนนี้เป็นคนที่ ใจเข้มแข็งมาก ไม่ไม่ไม่ท้อ บึกบึนไม่อ่อนแอ ความคิดความอ่านดี ครับ

บอกว่าเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของหลาน
ก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจมากครับ

เพื่อมาร่วมไว้อาลัยกับหลานชาย
เป็นคนเสียสละและตั้งใจจะช่วยเด็กและโค้ชออกมาจากถ้ำให้ได้สำเร็จนะครับ
หลานแซมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้ พวก เพื่อนร่วมงาน
เขาได้ ช่วยเหลือน้องออกมาจากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขอให้จ่าแซมได้สบายใจเลย
จ่าแซมรู้สึกจะคงจะวิญญาณของจ่าแซมคงจะคงจะนอนหลับ นอนกันตาหลับนะครับ
ที่น้องๆเขาได้ออกมาจากถ้ำด้วยความปลอดภัย
ด้านของนายยุทธการมาตามราชซึ่งเป็นรุ่นน้องนักกีฬาไตรกีฬานะครับ
ก็บอกว่าจ่าแซมเป็นครูคนแรกที่ฝึกสอนเขาให้เล่นไตรกีฬา
การสูญเสียจ่าแซมอย่างไม่มีวันกลับมานั้นถือว่าเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญไปนะครับ
โดยส่วนตัวจ๋าแซมเป็นคนนิสัยดีน่ารักแล้วก็เป็นที่รักของคนทุกคน
ที่สำคัญถ้ามีโอกาสจะช่วยเหลือผู้อื่นเป็นประจำจึงรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ
พี่แซมจริงๆแล้วพี่แซมเป็นครูคนแรกที่สอนผมเล่นไตรกีฬา แล้วก็จนมา
จนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกเสียใจครับว่า เราเสีย บุคลากรดีๆของประเทศไปนะครับ

เป็นนิสัยของพี่แซมส่วนตัวอยู่แล้วที่
มีอะไรพี่แซมจะช่วยตลอดไม่เคยแบบ
ก็บอกนะครับว่าดีใจกับเด็กและโค้ชที่ได้ออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัย
หลังจากรักษาตัวจนหายเป็นปกติแล้ว
ก็ขอให้ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้แข็งแรง
พร้อมกลับมาทำตามความฝันให้เป็นนักกีฬาที่ดี
โดยขอให้ดูตัวอย่างของจ่าแซม
จ่าแซมเองมีความตั้งใจและมุ่งมั่น
ฝึกซ้อมกีฬาด้วยความตั้งใจ
ประสบความสำเร็จได้ถ้วยรางวัล
แล้วก็เหรียญรางวัลจำนวนมากอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ออกมาแล้วก็ต้องให้ดูแลตัวเอง ให้ร่างกายสมบูรณ์แล้วก็ทำความฝัน ที่เขาอยากเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติกันใช่ไหมคะ ก็ไปให้ถึงฝัน เอาพี่สมานเป็นตัวอย่างเพราะพี่สมานก็เป็นนักกีฬาเหมือนกัน ถ้าถ้าถ้าจะ
ที่รู้ก็คือเข้าไปหลาย ๆ อย่างเขาเล่นหลาย ๆ อย่าง แล้วแต่แต่ละอย่างก็คือจะ ได้ รางวัลตลอด
เพราะว่าอะไรเขาฝึกหนัก เขาซ้อมหนัก
ใช่อย่างปั่นจักรยานเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
เขาก็จะตื่นนอนแต่เช้าตีสี่
ตีห้าเพื่อที่จะไปรอปั่นปั่นว่าสามสี่ชั่วโมง